ขึ้นเหนือพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่ไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะคะ
เป็นเหตุอุกอาจคนร้ายบุกยิงผู้ชายอายุสามสิบห้าปีเสียชีวิตคาที่ในบ้านพักของตัวเองเลย
ทีนี้เหตุสลดเนี่ยที่มันสลดมากกว่านั้นเพราะการเสียชีวิตครั้งนี้ของผู้ชายวัยสามสิบห้าปีเนี่ย

วัยหกขวบและวัยสี่ขวบ

คือลูกร้องไม่หยุดเลยค่ะ
คนร้ายดักซุ่มอยู่แอบดูผ่านช่อง

ดูสิเด็กขวัญเสียเลยนะคะ

เบาะแสแล้วก็ได้เบาะแสเป็นโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
น่าสนใจนะคะเพราะว่าก่อนที่จะมีเหตุอุกอาจนี้เกิดขึ้นเนี่ย
มีโทรศัพท์เข้ามาที่โทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
ทีนี้ตำรวจก็คาดว่าลักษณะแบบนี้คนร้ายน่าจะเช็คก่อน
ว่าผู้ตายเนี่ยอยู่ในบ้านหรือเปล่าหลังจากนั้นก็แอบดู
อย่างที่คุณเขมสอนบอกไปแล้วก็ลงมือก่อเหตุ
นำยิงเข้าไปสองนัดจนผู้ตายเสียชีวิตคาที่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
นะคะในท้องที่สพแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยค่ะ
จุดเกิดเหตุภายในหมู่บ้านห้วยเนียมหมู่หก
ตำบลดอนเป่าอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่

ปูนชั้นเดียวซึ่งยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ
ตำรวจตอนลงไปถึงไปพบศพผู้ตาย
ก็คือนายวิริพลเดชจิรโชธอายุสามสิบห้าปีเป็นเจ้าของบ้าน
ลักษณะนอนตายคือนอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือด

สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิด
กระสุนเจาะเข้าไปที่หน้าอกสองนัดค่ะ
ซึ่งขณะเกิดเหตุเนี่ยอย่างที่บอกไปค่ะ
มีลูกสาวของผู้ตายวัยหกขวบกับวัยสี่ขวบอยู่ในบ้านด้วย
แล้วน้องเห็นเหตุการณ์หมดเลยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชม
สร้างความตกใจให้กับลูกสาวคนโตเป็นอย่างมาก
เพราะว่าลูกสาวคนโตคือน้องอายุหกขวบเนี่ย
เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อพ่อนะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยซึ่งคนร้ายยืนอยู่นอกบ้าน
แล้วก็ยิงเข้ามาไม่ได้มีการเดินเข้ามาก่อเหตุภายในบ้าน
อันนี้เป็นข้อมูลจากลูกสาวคนโตของผู้ตายเล่าให้ฟังนะคะ
เด็กหกขวบก็น่าจะพอรู้เรื่องแล้วอะเนอะ
เขาก็พอจะให้ข้อมูลได้ลูกอีกคนนึงหลับอยู่ไงเด็กผู้หญิงสี่ขวบอะ

เราเลยทำเป็นภาพกราฟิกจำลองให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ

ก่อนเกิดเหตุผู้ตายอยู่ในบ้านกับลูกสาวอีกสองคนแบบนี้ค่ะ
กำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่กับลูกสาวคนโตวัยหกขวบ
ส่วนลูกสาวคนเล็กวัยสี่ขวบอย่างที่คุณเขมสอนบอกไป
นอนหลับอยู่ใกล้ใกล้จากนั้นมีคนร้ายไม่ต่ำกว่าสองคนนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่บริเวณบ้าน
เมื่อผู้ตายได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ก็เลยลุกขึ้นไปดู
ออกมาจากห้องโถงของบ้านลุกขึ้นไปดูแบบนี้ค่ะ
ว่าเอ๊ะใครขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน
สักพักหนึ่งค่ะคนร้ายเนี่ยแอบส่องแอบส่องดูผู้ตาย
ตามรอยแตกรอยแยกของหน้าต่างด้านทิศตะวันตกของบ้าน
พอสบโอกาสเท่านั้นแหละค่ะใช้อาวุธปืนพกสั้นที่พกมาด้วย

กระสุนเนี่ยไปทะลุหน้าอกของนายวิริพล
จนกระทั่งนายวิริพลล้มลงเสียชีวิตต่อหน้าลูกสาวคนโต
หลังจากก่อเหตุเสร็จสิ้นปุ๊บคนร้ายค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปในความมืดอย่างรวดเร็ว

ทีนี้ญาติของผู้ตายที่อยู่บ้านใกล้กันเนี่ยได้ยินเสียงปืนก็เลยออกมาดู
พบว่าประตูบ้านแล้วก็หน้าต่างล็อกไว้ทุกบานทุกด้าน
ทีนี้ก็พยายามเรียกลูกสาวคนโตของผู้ตายนะคะบอกว่าให้มาเปิดประตูหลังบ้านให้หน่อย
แล้วหลังจากนั้นญาติของผู้ตายก็รีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ทีนี้นายประสงค์ร่มพนาธรรมผู้ใหญ่บ้านห้วยเนียมเนี่ยนะคะ บอกให้ข้อมูลน่าสนใจ
บอกว่าผู้ตายเนี่ยเคยเป็นรองนายกอบตดอนเป่าแต่นายกอบตเนี่ยก่อนหน้านี้
ถูกสารพิพากษาจำคุกคดีเกี่ยวกับการลักลอบขุดดินก็เลยทำให้ผู้ตายซึ่งตอนนั้น
อยู่ในตำแหน่งรองนายกอบตก็เลยต้องพ้นจากตำแหน่งไปด้วยโดยปริยาย
ก่อนที่จะเดินทางไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้พร้อมกับภรรยา
แล้วก็เดินทางกลับมาดูแลลูกสาวสองคนก็คือหกขวบกับสี่ขวบ
เมื่อสักประมาณหกเดือนก่อนส่วนภรรยายังคงทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้
ผู้ใหญ่บ้านยืนยันเลยนะคะว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องบาดหมางหรือทะเลาะเบาะแว้งกับใครมาก่อนค่ะ
พอมาถึงเนี่ย ลงลงโต๊ะนะครับลงโต๊ะไส้ลีซึ่งก็เป็นพี่เขยนะครับอันนี้ก็เพราะลูกมันสองคนอยู่ตั้งในอยู่แล้ว แล้วคนใหญ่ก็ อูหูเรื่อง ก็ฮ้องมาเปิดประตูที่หลังห้องครัวนะครับแล้วก็ลงมันก็เลยเข้าไปดูก็ดูแล้วตายเดี๋ยวนี้บ่สามารถที่จะบอกได้แล้วครับเพราะว่ายังมืดเลยผมยังสงสัยว่า
งงว่า เพราะอันอย่างเพราะว่าเขากับประหารว่าแกมีเรื่องราว
เพราะแกบ่ใช่เป็นคนที่แบบเล่นพนัน อ่าเหล้าบุหรี่บ่แตะเนาะอ่า
นอกจากนักข่าวของเราไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านแล้วเนี่ยนะคะไปคุยกับพี่สาวของภรรยาของผู้ตายด้วย
คือคุณปียมาศบอกว่าหลังจากที่น้องเขยกลับมาจากประเทศเกาหลีใต้
ก็มาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับลูกสาวสองคน
ที่ผ่านมาน้องเขยไม่เคยปรึกษาว่ามีปัญหาขัดแย้งกับใคร
เร่งสืบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้คิดไม่ได้สงสัย
เพราะว่าอยู่เขาก็อยู่แบบมันไม่มีอะไรเลย
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขากับพี่มันก็สนิทกันมาก
มีปัญหาอะไรเล็กน้อยมีเรื่องกุ้มใจ
เขาจะมาเล่าให้พี่ฟัง เพราะว่าพี่จะเป็นคนที่ ช่วยดูแล
เขาตลอด
ก็ไม่รู้เขาไม่ได้บอกว่ามีปัญหาอะไรแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรกับใคร มาผิดทาง
ทีนี้คุณผู้ชมคะหลังจากที่ตำรวจเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็เนี่ยค่ะได้มือถือของผู้ตายนะคะก็พยายามตรวจแล้วค่ะว่า
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์มีสายโทรเข้าโทรออกอย่างไรบ้าง
พบเบาะแสน่าสนใจตำรวจบอกว่าต้องมีการขยายผลต่อก็คือ
โทรศัพท์มือถือของผู้ตายเนี่ย ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้น
มีปลายทางเนี่ยปลายสายโทรเข้ามาแต่สายที่ผู้ตายรับสายล่าสุดเนี่ย
ไม่มีการบันทึกชื่อไว้ว่าเป็นใคร

เบอร์ใครก็ไม่รู้ถ้าเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักคนใกล้ชิด
ก็ต้องขึ้นชื่อใช่บันทึกชื่อเอาไว้ว่าเออใครในกรในขอในคอ

ใช่จากจุดนี้แหละค่ะตำรวจเขาก็เลยคาดว่า
คนร้ายอาจจะโทรมาพูดคุยตกลงอะไรบางอย่าง
เพื่อจะรีเช็คจะตรวจสอบดูว่าผู้ตายอยู่บ้านหรือเปล่า
สุดแล้วที่สุดแล้วก็เลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการขยายผลเพื่อจับกลุ่มคนร้ายมาให้ได้
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพแม่วางค่ะ
ก็เรียกพยานแวดล้อมเข้าไปให้ปากคำ
ตั้งปมประเด็นสังหารไว้สามประเด็นหลักก็คือ
ความขัดแย้งส่วนตัวขัดแย้งธุรกิจพาคนไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้
แล้วก็ความขัดแย้งการเมืองท้องถิ่นเพราะ จะมีการเลือกตั้งการเมืองท้องถิ่นเร็วนี้นะคะ
แต่ว่าคนร้ายเนี่ยยิงปืนแม่นเลยนะคะ
ขนาดส่องดูแค่ช่องเล็กแล้วยิงเข้าไปสองนัดโดนกลางหน้าอกตายเลยอะค่ะ
แล้วที่น่าสงสารที่สุดก็คือลูกสาวสองคนนั่นแหละ
ก็ต้องมาเห็นเหตุการณ์แล้วก็ต้องสูญเสียคุณพ่อด้วยนะคะ
ดีกระสุนไม่พลาดไปโดนน้องไง
แม่นใช้ได้เลยนะมือปืนอาจจะแบบเตรียมการมาเป็นอย่างดีนะคะ